ผู้ชายคนนี้เขาเพิ่งจะเที่ยวผับเสร็จก็ออกมาหน้าร้านรอรถอยู่ครับ
จังหวะที่รอรถปรากฏว่ามีผู้ชายใส่หมวกกันน็อกมาประกบใกล้ๆ

จากนั้นยิงระยะเผาขนจ่อขมับ ค่ะ
ล้มลงแล้วก็พยายามปั๊มหัวใจสุดท้ายช่วยชีวิตได้หรือไม่
ไปดูวินาทีนี้ฮะ ตอนผมกลับกลับจากผู้ป่วยพอดีกลับมาจากผู้ป่วยเสร็จยังไม่ทันเลี้ยวเข้าเลยทาง
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะปั๊มหัวใจครับช่วยชีวิตนายไกรสอน
หรือว่าชื่อในวงการของเขาชื่อว่าต้นตัวร้าย

แต่ว่าในวงการก็จะเรียกว่าต้นตัวร้ายอายุ สี่สิบสาม ปีครับ
คือถูกคนร้ายใช้ปืนจุดสามแปดจ่อยิง
เจาะขมับยิงระยะเผาขนเลยนะฮะคุณมิ้วคุณผู้ชมครับ
หนึ่งนัดลั่นโป้งเข้าไปปรากฏว่าต้นเนี่ยล้มอยู่หน้าผับ

แล้วจังหวะนั้นกำลังรอรถมารับเพื่อจะกลับบ้าน

ตำรวจถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าระหว่างที่ในต้น
กำลังรออยู่หน้าร้านคนร้ายสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะฮะ

ภาพวงจรปิดอย่างที่เห็นฮะเห็นไหมฮะผู้ก่อเหตุมอเตอร์ไซคันนั้น
นี่นะฮะ ลองดูนะครับดูอีกครั้งนะฮะ

เป็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ขี่ไปปั๊บ

หลังจากนั้นแป๊บเดียวได้ยินเสียงดังโป้งแล้วมีเสียงคนกรี๊ดตกใจ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นวินาทีที่เขาก่อเหตุจ่อยิงในต้นครับ
หลังจากนั้นก็ขี่รถหลบหนีไปนะครับ
ยิงกันระยะเผาขนเลยเร่งเครื่องหลบหนี
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามที่จะปั๊มหัวใจแบบนี้ แต่ช่วยชีวิตไม่ได้ ค่ะ
เมียของในต้นครับตกใจในตอนนั้น
มีภาพที่ปวดใจมากเพราะว่าเธอไปนั่งอยู่ข้างศพ
นั่งเสร็จปั๊บเธอร้องไห้ครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวลองดูภาพของเมียในต้นนะ

บอกว่าคือเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยต้นเพิ่งจะมีเรื่องกับผู้ชายชื่อว่าอุ๊บ
ผู้หญิงคนนั้นนะฮะเสื้อสีครีมนั่นแหละแขนสั้น

สักพักหนึ่งเนี่ยเธอก้มลงไปกอดศพเลยนะฮะ

เธอบอกว่าคือต้นเนี่ยทะเลาะกับผู้ชายชื่อว่าในอุ๊บ

ส่วนตัวของเธอคาดว่าอุ๊บน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่ทำให้ต้นถูกยิงระยะเผาขนหรือเปล่า

เมื่อไม่กี่วันนี้เพิ่งมี

คาดว่าคาดว่าจะก่อเหตุ

เมียของในต้นบอกว่าต้นเนี่ยมากับน้องนะฮะ
และคาดว่าใช้คำว่าคาดว่า
สันนิษฐานว่าคนที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการตายครั้งนี้

ที่เคยมีเรื่องกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ล่าสุดครับหลังจากเหตุการณ์ผ่านไป

ตำรวจสภ.เมืองตราดรับแจ้งมีเหตุยิงอุกอาจอีกเหตุการณ์หนึ่งครับ
คุณมิ้วคุณผู้ชม คนร้ายไม่รู้จำนวนในตอนแรก
ไปบุกยิงถล่มบ้านของในอุ๊บฮะ
ในอุ๊บเนี่ยคือนายแสนศักดิ์หรือชาวบ้านจะเรียกว่าบังอุ๊บนะ
บ้านหลังนี้ครับบังอุ๊บอายุสามสิบสี่ปีครับ
อยู่ในซอยพัฒนาการตัวเมืองตราดนั่นแหละฮะ
แล้วจังหวะตอนที่มีคนบุกมายิงรัวยิงเข้ามาในบ้าน
อุ๊บอยู่ในบ้านด้วยนะครับ
ไปตรวจสอบเจอหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาด

หลังคาบ้านผนังบ้านมีรอยกระสุนอยู่หลายจุดนี่ฮะ
นี่คือเศษซากแล้วก็หลักฐานที่ปรากฏ

น้องชายของบังอุ๊บชื่อว่าบังติ๊บฮะ
มีตัวละครเยอะหน่อยนะคุณผู้ชมไล่เรียงกันไปนะฮะ

นายปรีชาหรือว่าบังติ๊บอายุ สามสิบสาม คนนี้
เป็นน้องชายของบังอุ๊บ
เล่าให้ฟัง คนร้ายยิงใส่บ้านสองครั้ง
เจอสองเหตุการณ์สองครั้งเลยนะฮะที่มารัวยิงเนี่ย
ครั้งแรกเห็นว่าเป็นผู้ชายสองคน
สวมไอ้โม่งอำพรางใบหน้าขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาครับ
มาวนอยู่หน้าบ้านช่วงตีสาม
ตีสามวนไปเวียนมาเขารู้สึกว่าแปลกแล้ว
ก็เลยตะโกนถามออกไปว่าเป็นใครมาทำไม
ปรากฏไม่ได้คำตอบเป็นคำพูดนะฮะ ค่ะ
แต่ได้คำตอบเป็นลูกปืนแทนครับ
ยิงมาห้านัดเขาบอกได้ยินเสียงดังห้านัด
จากนั้นคนก่อเหตุสองคนนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
โชคดีมากว่าครั้งแรกที่เจอแบบนี้
ไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเป็นอะไร
เลยรีบกด หนึ่งเก้าหนึ่ง แจ้งตำรวจทันทีครับ

ต่อมาครับเหมือนเรื่องราวกำลังจะสงบ เพราะว่าอะไรพอตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบ แล้วตำรวจกลับไปได้แป๊บเดียว มากันอีกแล้วครับ คุณมิ้วคุณผู้ชม คนร้ายรอบนี้
ไม่รู้จำนวนรอบแรกมากันสองคน

ขับเก๋งสีบรอนมาจอดหน้าบ้าน
แล้วใช้ปืนไม่ทราบขนาดกระหน่ำยิงเขาใช้คำนี้เลยฮะ

แล้วในตอนนั้นคนในบ้านมีประมาณสิบคน
บังอุ๊บก็อยู่ในบ้านด้วย
ขณะนั้นคนร้ายเนี่ยถล่มยิงเขาบอกนับไม่ถ้วนเลย

หลบวิ่งแล้วก็หนี

แล้วคนร้ายก็หลบหนีไปครับ
เพราะดีเหมือนกันว่ารอบนี้ก็ไม่มีใครเป็นอะไรฮะ
กะเอาให้ถึงตายหรือว่าแค่ข่มขู่อันนี้ต้องไปตรวจสอบครับ
น้องสะพ้ายของบังอุ๊บยืนยันว่า
พี่ชายของสามีฉันแล้วก็ตัวสามีฉันเนี่ย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะกับเหตุที่ไปยิงหน้าผับหน้าร้านเหล้า
ที่ต้นตัวร้ายถูกยิง
ตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวของเธอเอง

นั่งดื่มกินกันคือฉันเป็นพยานได้

บังอุ๊บเขายังนั่งกินเหล้ากินอะไรอยู่ด้วยกันอยู่เลยไป
ไปพร้อมกันกลับก็กลับพร้อมกันค่ะ ที่ร้านที่ร้าน

เหตุการณ์นี้สรุปอีกครั้งว่า
ต้นตัวร้ายออกจากผับมา
แล้วจู่รอรถกำลังจะกลับบ้านถูกยิง
ล้มฟุบแล้วก็สิ้นใจตายตรงนั้น
เมียของผู้ตายคาดว่าคนก่อเหตุ

เพราะเคยทะเลาะกันกับผัวเธออาทิตย์ก่อน
แต่ปรากฏว่าทันใดนั้นเนี่ยได้รับแจ้งว่า
บ้านของบังอุ๊บก็ถูกรัวยิง

เพราะว่าเขาอยู่ในบ้านนั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกัน

ครั้งแรกเป็นผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์อีกครั้งหนึ่ง
ไม่รู้จำนวนมาด้วยรถยนต์ครับ
แล้วก็กระหน่ำยิงแบบนับไม่ถ้วน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้กันครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.เมืองตราดคุมตัวบังอุ๊บพร้อมกับบังติ๊บ

ยืดอกรับผมสูบกัญชามา

พลิกดูประวัติบังอุ๊บเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติด

เห็นว่าเคยมีคดียิงผู้อื่นบาดเจ็บเมื่อปี หกสาม
ปีที่แล้ว ก็เลยคุมตัวเอาไว้สอบสวนต่อ
ในขณะเดียวกันไปค้นบ้านเพื่อนบังติ๊บ
ไปเจอเจอปืนไทยประดิษฐ์บรรจุกระสุนจุดสามแปด
มันมีความเข้าเขาอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เพราะว่าอะไรข้อมูลก่อนหน้านี้ก็บอกว่า
เหมือนกับใช้จุดสามแปดในการก่อเหตุหรือไม่
ตำรวจก็เลยกลัวว่ามันจะมีความเชื่อมโยงกัน
ที่ไปยิงในต้นตัวร้ายตายหน้าผับ
ประสานพิสูจน์หลักฐานมาตรวจคราบเขม่าวดินปืนครับ

เลยขอคุมตัวบังติ๊บเอาไว้ก่อน
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบความคืบหน้าครับ

ไปเจอคราบเลือดกองใหญ่แต่วันนี้เริ่มแห้งแล้ว
และนี่คือวงจรปิดภายในร้านครับ
วงจรปิดภายในร้านเนี่ยนะฮะช่วงประมาณเที่ยงคืนเก้านาทีครับ

ปรากฏว่าในร้านเนี่ย ในต้นลูกศรสีเหลืองชี้
ยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้กวักมือเรียกเพื่อนด้วย
ส่วนบังอุ๊บอยู่ใกล้กันเลยครับ

ก่อนที่พอร้านปิดเนี่ยต่างคนก็ต่างแยกกันกลับบ้าน
แต่ว่าตัวของในต้นเนี่ยรอรถมารับแต่ก็ถูกยิงซะก่อน
นี่นะฮะเหตุการณ์นี้เที่ยงคืนเก้านาที
พนักงานบอกว่าทยอยเชิญลูกค้าให้ออกจากร้านแล้ว

กำลังเดินออกไปแล้วฮะตรงประตูด้านหน้าด้านซ้ายมือครับ

ทั้งในต้นและบังอุ๊บอยู่ร้านเดียวกัน
จุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าทั้งคู่ดูเหมือนว่าไม่มีปัญหาทะเลาะกันนะพี่
อยู่ในผับเหมือนกันอยู่ใกล้กันแต่คนละโต๊ะ
คือต่างคนก็ต่างเปิดโต๊ะของตัวเองดื่มเหล้าสังสรรค์ก็ว่ากันไปค่ะ
ไม่น่าจะมีปัญหานะครับอันนี้คือพนักงานในร้าน
ให้ข้อมูลในเบื้องต้น ภาพอีกมุมหนึ่งฮะ
ในต้นเดินไปโอบคอผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนทักทาย
ผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนจะเบี่ยงตัวออกตัดภาพมาเห็นไหมฮะในมุมนี้นะครับ
ผู้หญิงคนนั้นเบี่ยงตัวออกไปปั๊บเนี่ยแล้วก็เดินตามไปส่งถึงหน้าร้าน
บังอุ๊บก็เดินตามไปด้วยครับนี่เห็นไหมจังหวะนั้นอะเนี่ยเหมือนดึงตัวมานี่ค่ะ
แล้วก็เดินออกนอกประตูบังอุ๊บก็เดินตามออกไป
นี่คืออีกหนึ่งหลักฐานชิ้นสำคัญที่เราได้มา
เนี่ยฮะก็เลยว่าเอ๊ะถ้าหากว่าบังอุ๊บจะยิงต้นจริงเนี่ย
ทำไมเขายังดูสนิทสนมกันตอนอยู่ในร้านอยู่เลย
อยู่ในร้านก็ยืนใกล้ใกล้กันเดินออกมาก็เดินมาเวลาไล่เลี่ยกัน

แต่ไม่ถึงหนึ่งนาทีหลังจากนั้นวงจรปิดก็จับภาพได้ว่ามีแสงคล้ายกับไฟหน้ารถนะฮะ
คือขับผ่านมาสาดมาทางหน้าร้านแล้วไม่ถึงห้าวิก็มีเสียงตกอกตกใจและท่าทีของลูกค้าวิ่งเห็นไหมฮะ

คุณผู้ชม ถ้าดูไม่ทันให้ดูอีกครั้งหนึ่งฮะ
ดูครับจังหวะนี้นะฮะคือทุกคนเหมือนยืนรอเตรียมจะกลับบ้านแล้วดูฮะ
จังหวะหนึ่งเนี่ยคนที่อยู่นอกกระจกมองไปนอกกระจกนะฮะคุณผู้ชม

เอามือปิดหูแล้วก็วิ่งกันค่ะ
เป็นไปได้ไหมขอลองเทียบหน้าจอวงจรปิดตอนที่มีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านมาแล้วมีเสียงปืนดังกับหน้าจอนี้หน่อยสิครับ
ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่า

คือภาพมุมหนึ่งจับมอเตอร์ไซค์วิ่งมาด้านขวาของจอ แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น ค่ะ

แล้วมันเป็นจังหวะที่ทำให้คนวิ่งแตกตื่นตกใจใช่ไหม
อันนี้ครับอันนี้ต้องไปตรวจสอบว่ามีความเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยหรือเปล่า

หลังจากนั้นนายต้นก็ล้มลงแล้วก็เลือดอาบพื้นแล้วก็สิ้นใจตายครับ
ตำรวจรวบรวมหลักฐานแล้วก็เชิญพยานบุคคลที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
จากทั้งสองเหตุการณ์มาให้ปากคำ
เช้าที่ผ่านมาชุดสืบครับลงพื้นที่ไปค้นบ้านของเพื่อนบังติ๊บ
ก็ไปเจอปืนไทยประดิษฐ์บรรจุกระสุนจุดสาม
ตำรวจกลัวว่าจะเชื่อมโยงกันกับกรณีการตาย
ที่ถูกยิงอุกอาจหน้าผับของในต้นตัวร้าย
ก็มีการประสานพิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติม
คงต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะฮะ
แต่ในระหว่างนี้เรามีโอกาสได้คุยกับบังอุ๊บครับ
อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญคุณมิ้วคุณผู้ชมครับ
บังอุ๊บเล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟัง
หลังจากที่เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เขาบอกเลยว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
และการตายของในต้นตัวร้าย
เขาบอกอีกครับว่าตัวเขากับในต้นเป็นเพื่อนกัน
ตั้งแต่อยู่ในคุก
บอกแบบนี้ฮะแต่ยอมรับสามวันก่อนที่มันจะเกิดเรื่องเนี่ย
ตัวเขาเองแล้วก็บังติ๊บทะเลาะกับในต้น
เพราะในต้นปลาขวดใส่บังติ๊บแล้วก็ชกต่อยกัน
เรื่องนี้เคลียร์ไปแล้วเพราะว่าอะไร
ผู้ตายคือในต้นตอนนั้นเข้ามาขอโทษถึงในบ้าน
แล้วคืนที่เกิดเรื่องเนี่ยก็นั่งดื่มเหล้ากินสังสรรค์กับในต้น
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนี่นะฮะ
บังอุ๊บเปิดใจเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
ปีกว่า ปีสามอะ แล้ว บ้างก็อยู่ข้างในรู้จักผมก็รู้จักมันข้างในเหมือนกัน
อยากจะสามารถให้มีครอบครัวที่เค้าสงสัยบ้างครับ
เขาอยากสงสัยอะไรเขาให้ให้เขาถามตัวผมด้วย
แล้วเขาให้เขารู้แล้วว่าตัวผมกับต้นคุยอะไรกันบ้าง
อย่าพูดแบบนี้นะเพราะว่าพูดแบบนี้คือเราคือเราเสียหายเนาะ

เขาบอกว่าคือถ้าสงสัยก็ให้มาถามผมสิ

ยืนยันหนักแน่นว่าเขากับนายต้นไม่ได้มีปัญหากันแล้ว
ทะเลาะกันผิดใจกันจริงแต่ก็เคลียร์กันแล้ว
ยืนยันย้ำอีกครั้งขอดูวงจรปิดในร้านหน่อยฮะ
นั่นคือสิ่งที่เขาบอกว่าไม่เชื่อไปดูวงจรปิดได้เลย
ผมกับเขายังอยู่ในร้านเดียวกันโต๊ะก็อยู่ใกล้กัน
คือจะมาโกรธกันแล้วถึงขั้นว่ายิงกันตายแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอก
นี่คือหลักฐานที่เขายืนยันย้ำชัดนะฮะ
ส่วนที่บ้านเขาถูกยิงถล่มบังอุ๊บบอกว่า
ผมอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นด้วยไม่รู้จริงว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
คือตัวเขาเองและคนในบ้านไม่ได้มีปัญหาทะเลาะกับใครนะฮะ
ตอนนี้กลัวมากครับ คือข่มตาหลับไม่ได้เลย
กลัวว่าจะถูกคนร้ายบุกมายิงอุกอาจอีกครั้ง
ก็เดี๋ยวคงต้องให้ตำรวจนั้นสืบสวนสอบสวนขยายผลครับ
แต่ถ้ามีความคืบหน้ามีความชัดเจนทางคดี

อันนี้เป็นหลักฐานล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เลยครับคุณมิ้วคุณผู้ชมฮะ
ดูให้ดีครับเขาบอกว่ามีผู้ต้องสงสัยปรากฏอยู่ในคลิปวงจรปิดนี้ด้วยฮะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ
นี่คือบรรยากาศที่บ้านนะแล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เดี๋ยวดูนะฮะไล่ดูไปพร้อมๆกันเนี่ย
คือผมก็เห็นพร้อมกับคุณผู้ชมเนี่ยพร้อมกันเลยนะฮะวินาทีนี้ค่ะ
เห็นไหมฮะ นี่ กี่คันครับเนี่ย
เบื้องต้นผมนับได้สามอ้าว ลองดูอีกสักครั้งก็ได้
ดูนะฮะ เงียบสงัด

เนี่ยฮะหนึ่ง คันที่สอง คันที่สามครับ
อันนี้เราก็ต้องใช้คำว่าต้องสงสัย ใช่ครับ
ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
แล้วก็ไม่มั่นใจว่ารถจักรยานยนต์ทั้งสามคันเขามาด้วยกันหรือเปล่า

มุมนี้มีรถยนต์ขับนำไปก่อนนะฮะ ค่ะนี่นี่กลับมา
คันที่หนึ่งผ่านมาอันนี้ขากลับแล้วนะฮะ นี่ฮะ
มีเสียงรถมาอีกแล้วครับ อ้าวมันมีขับขวักไขว่แบบนี้
เดี๋ยวคงต้องรอติดตามความคืบหน้า
เป็นรถที่สัญจรไปมาในช่วงเวลานั้นรถคันอื่นๆด้วยไงคะ

ดื่มเหล้าล้อมวง ที่เขาบอกเขาสนิทกัน
ใช่ไหมเป็นเพื่อนกันใช่ไหม ใช่ครับเนี่ยคือ แล้วเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นแวบๆเนี่ยก็คือ เป็นรถเหมือนรถเจ้าหน้าที่รถฉุกเฉินนะฮะ วิ่งเข้าไปหลังจากที่ก่อนหน้านั้นมีม ค่ะ
เตอร์ไซค์สามคันวิ่งผ่านไปแล้วก็มีรถยนต์ขับ

ทั้งหมดนี้ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัย
ยังไม่รู้ว่าคันไหนต้องสงสัยเลยด้วยซ้ำ จะเกี่ยวข้อง

ก็ต้อง ให้เป็นหน้าที่ของคุณตำรวจตรวจสอบขยายผลและยืนยันอีกครั้งนะครับค่ะ นะคะ
เพราะว่าตราบใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้
คนที่มีรายชื่อที่เกี่ยวข้องคนอื่นเขาก็หวาดระแวงกันไปหมดครับ